เป็นสุนัขตัวหนึ่งเขาบอกคล้ายกับสุนัขจิ้งจอกลองดูค่ะ
สิ เว้นเงินนั้นบอกเงินมัน โม่ทายกัน ไม่หลังนั่น โบจ่อยนะแปลว่ามันมีกลิ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอดจอด ต้องมีเจ้าของเงื่อนหลังนั้นหลังเงื่อนเจ้าของมัน แม่มันมีเจ้าของอยู่บ้าง อ่าพี่ปอคะคุณผู้ชมคะ
ส่งข้อความมาตอบกันหน่อย ใช่อย่างที่คิดไหมคะ
ก็เหมือนมากบอกเลยว่าเหมือนมากคือลักษณะมันใช่
แต่ดิฉันก็ไม่เคยเห็นตัวจริงแบบตัวเป็นว่าสุนัขจิ้งจอก
มาเดินแถวแถวเนี้ยมีด้วยเหรอ โอ้เนี่ยพี่โปเป็นหนึ่งคนค่ะ
ที่หลายคนพอเขาเห็นคลิปนี้นะเผยแพร่ออกไป
เขาก็จะงงว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันค่ะ
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณพัทรกรขุนศรีค่ะ
เขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้แล้วก็ตั้งคำถาม
อย่างที่ที่ฉันบอกอะไรค่ะว่าใช่สุนัขจิ้งจอกไหม
หน้ามันแหลมหูมันตั้งหางเป็นพุ่ม
มันอยู่ป่าแถวบ้านค่ะเพิ่งจะเคยเห็นจริงจังก็วันนี้
อันนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่หมู่บ้านโยธินซอย๕
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ
ลงไปพื้นที่ไปดูว่าจะได้เจอไหม
ปรากฏว่าไปพบกับคุณสุขสรรค์สุวรรณเจริญอายุเจ็ดสิบสามปี
บอกว่าเนี่ยจริงเห็นสุนัขปริศนาตัวนี้มาพักนึงแล้วนะ

ต่อมาคนในบ้านนี่แหละทั้งลูกสาวลูกเขยก็เห็นมันบ่อยขึ้น
ก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันดูลักษณะคล้ายสุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปเอาไว้อะค่ะ
แล้วก็ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กไปสอบถามคนในโลกโซเชียลกันหน่อยว่า
ตกลงมันใช่อย่างที่คิดไหมค่ะ อยู่ใกล้ที่สุดประมาณนี้ประมาณ
หรือหมาจิ้งจอกเขาก็หยิบโทรศัพท์ผม รีบขึ้นมาถ่ายรูปมันก็เดินหนีไป มันเคลื่อนรถไม่ได้แล้วผมผมก็ขยายแล้วถ่ายตามถ่ายตามถ่ายตามได้ห้าภาพ ครับ อันนี้เป็นรูปแล้วเอามาให้ลูกดู ลูกก็ตัวเดียวกันลูกบอก
เพราะว่าตัวเดียวกันปุ๊บเราก็เฉยไปอยู่หลายวัน

ไปธาตุพนมกลับมายังไม่ห้าโมงเย็น
ก็เห็นเดินตามถนนเลยมันมันมันยืนอยู่บนถังขยะนะนะ
มองไกลเอ้าหมาจิ้งจอกนั่นน่ะลูกว่า
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาลูกก็ถ่ายรูป
ก็ รถยนต์ก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามามันก็
มองเห็นมันก็เดินหนีก็ถ่ายรูปตามมันไปจนถึงนู้น
แล้วมันก็แวะเข้าไปแล้วมันก็นอนลงในพื้น
พื้นสนามที่ได้ภาพมันชัดเจนนะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะ เดี๋ยว ค่ะ
ไทยรัฐของเราจะขยายให้คุณผู้ชมและหาคำตอบมาให้

สัตวแพทย์วิสุทธิ์เอื้อกิ่งเพชรนายสัตวแพทย์ชำนาญการ
ของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร
ท่านบอกแบบนี้ว่าเนี่ยจากภาพที่ปรากฏค่ะ
ยืนยันเลยค่ะว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกจริง

เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะ
แต่จะเห็นว่าคือมันมีลักษณะคล้าย

อาจจะมีการเลี้ยงเอาไว้หรือมีการครอบครอง
และถ้ามีการครอบครองจริงมันผิดกฎหมายแน่นอน
ลองฟังเสียงคุณหมอสัตวแพทย์หน่อยค่ะ

เราก็เห็นแล้วนะครับว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกจริงๆนะครับ

ผมว่าจะดูจากพฤติกรรมที่เป็นวีดีโอที่ชาวบ้านถ่ายมาได้เนี่ย
จะเห็นว่าก็มีนิสัยที่เชื่องผิดปกตินะครับ

ออกหากินเฉพาะตอนพบค่ำกับตอนกลางคืน

คิดว่าน่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกที่มีการเลี้ยงโดยโดยชาวบ้านอยู่แล้ว
หรือคนที่เลี้ยงไว้แล้วหลุดออกมา
หรือเลี้ยงไว้แล้วอาจจะเกรงกลัวเรื่องความผิด

เกี่ยวข้องกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
หาทางนำมันเนี่ยกลับไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็ค่อนข้างหวาดกลัวว่า
ดูเหมือนมันจะเชื่องแต่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ
เป็นสัตว์ป่าด้วยนะคะสัตว์ป่า คุ้มครองด้วยใช่ค่ะ